ความเชื่อพิธีกรรมเกี่ยวกับการเกิดของเด็กบ้างดีกว่า
ชาวเหนือล้านนานะคะเขาว่ากันว่าถ้าเด็กเนี่ย
เกิดมาแล้วร้องแบบผิดปกติต้องทำพิธีแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะคือส่วนหนึ่งของพิธีการแกว่งข้าวหรือไกวข้าว ไหวข้าว
เป็นพิธีกรรมของคนล้านนาค่ะ
ว่ากันว่าจะทำพิธีการนี้นะคะในกรณีที่เด็กแรกเกิดเกิดมาแล้ว
ร้องไห้แบบผิดปกติ ปกติแล้วเด็กทารกเกิดใหม่ต้องร้องยังไง
เออแต่ถ้าร้องผิดปกติแล้ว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

ก็เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับการที่เด็กร้องหรือดวงวิญญาณบรรพบุรุษกลับชาติมาเกิด
อยากถามอะไรที่คิดว่ามันน่าจะเป็นความเป็นไปได้หรือเป็นสาเหตุที่มาที่ทำให้เด็กร้องผิดปกติ

เชื่อกันว่าถ้าเป็นคำตอบที่ใช่นะก้อนข้าวเนี่ยจะเริ่มแกว่งไปแกว่งมาหรือหมุนรอบเป็นวงกลม
ครับ อ่าก็มีอยู่แค่สองคำตอบใช่หรือไม่ใช่ ถ้าใช่ก็จะแกว่งแบบนี้ถ้าไม่ใช่ก็จะนิ่งๆเลย อะ แบบนี้ โอ้
พอทำพิธีเสร็จสิ้นแล้วนะคะผู้ทำพิธีก็จะกล่าวอำลาแล้วก็เชิญเทวดากลับไป
แล้วก็นำเครื่องบูชาไปวางไว้ในที่ที่เหมาะสมเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมความเชื่อที่ทำแล้วทำให้สบายอกสบายใจว่าการที่เด็กร้องผิดปกตินั้นมีสาเหตุที่มาอย่างไร
แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความเป็นจริงความเป็นไปได้นะคะเด็กแต่ละคนก็อาจจะร้องไม่เหมือนกัน
แต่ยังไงขอให้ร้องไว้ก่อนนะเด็กทารกอะ นะคะนี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนำมาฝากกันค่ะ จริง